คุณผู้ชมครับนายธวัชชัยอนุกูลนั้นตกเป็นผู้ต้องหาในคดีการออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบในพื้นที่บริเวณจังหวัดภาคใต้นะครับ
โดยเฉพาะจังหวัดแถบทะเลอันดามันครับ พังงาภูเก็ต
ถ้าหากว่าย้อนกลับไปดูคดีแรกที่ถูกปปชชี้มูลความผิดสำหรับนายธวัชชัยนั้น
ก็คือการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินโดยมิชอบพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะครับ
ก็ถูกใช้ประโยชน์มาอย่างต่อเนื่องเกิดอะไรขึ้นกับที่ดินผืนนี้
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานโดยคุณดารินหอวัฒนกุลครับ
ที่ดินกว่า สามร้อยหกสิบสอง ไร่ บริเวณถนนบายพาสภูเก็ต
เชิงเขานางพันธุรัฐเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขากรรมลา
เขตป่าสงวนแห่งชาติในตำบลรัศดาอำเภอเมืองภูเก็ต
ไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์ได้ แต่วันนี้แปลสภาพเป็นย่านธุรกิจ
มีราคาซื้อขายไม่ต่ำกว่าไร่ละ สามสิบ ล้านบาท
ที่ดินย่านนี้เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ถูกตรวจสอบ
พบว่ามีการออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบ
จากการกระทำของนายธวัชชัยอนุกูลเมื่อครั้งดำรงตำแหน่ง
เจ้าหน้าที่บริหารงานที่ดินเจ็ด

สำนักงานที่ดินจังหวัดภูเก็ต
ชัยอนุกูลได้มีการออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบให้กับนายทุนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ ก่อนที่เขาจะถูกปปชชี้มูลความผิดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากการออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบ นายธวัชชัยถูกคณะกรรมการป้องกัน
และปราบรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
ตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนข้อเท็จจริง
หลังถูกกล่าวหากระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่
ร่วมกับพวกออกเอกสารสิทธิ์ทับที่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ
ด้วยการใช้เอกสารสคหนึ่งจากที่อื่น
สวมทับโดยผิดกฎหมายหรือสคบิน
ข้อมูลการไต่สวนของปปชระบุว่า
วันที่ สิบสาม มีนาคม
นายธวัชชัยลงนามในฐานะรักษาราชการ
แทนเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดภูเก็ต

ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลรัศดาอำเภอเมืองภูเก็ต

ซึ่งอ้างว่าซื้อที่ดินมาจากนายบุญเก้ง

นายธวัชชัยยังได้ลงนามออกโฉนดที่ดิน

ในฐานะปฏิบัติราชการแทนเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดภูเก็ต

และไม่อยู่ในเงื่อนไขออกโฉนดได้
เพราะจากการตรวจสอบย้อนหลังไป สี่ ปี
พบว่าที่ดินจำนวนแปดแปลง
เนื้อที่กว่า สามร้อยหกสิบสอง ไร่นั้น

เคยพยายามยื่นขอออกเอกสารสิทธิ์มาแล้ว

ซึ่งซื้อมาจากบริษัทแห่งหนึ่ง

ทำรังวัดที่ดินในตำแหน่งตามระวางแผนที่แล้ว
เลขที่ หนึ่งศูนย์แปด ที่ถูกนำมายื่น

และเสนอให้ตั้งคณะกรรมการตรวจพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง
นายธวัชชัยถูกปปชลงมติชี้มูลว่า
มีความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรง
ฐานทุจริตต่อหน้าที่ราชการ

แม้ที่ดินบางส่วนจะถูกเพิกถอนโฉนดไปแล้ว
แต่อาคารและสิ่งปลูกสร้างต่าง
กลับยังไม่มีการเข้ามาลื้อถอน

ตั้งข้อสังเกตถึงความไม่ชอบมาพากล
ช่วงที่ที่ดินยังไม่ราคาแพงมาก

ถ้าเราดูก็ประมาณปีสามสิบกว่าๆโดยส่วนใหญ่
เกือบทั้งหมดหลายเจ้าหลายที่อย่างเงี้ยนะครับไอ้นี่เป็นความสอดรับกันพี่ว่านะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยพูดถึงเรื่องเส้นทางบายพาสนั่น ก็คือถ้าพูดง่ายๆสมัยก่อนก็เรียก
ถนนสองร้อยปี รัตนโกสินทร์ตอนแรกก็ไม่ได้เป็นสี่เลนไปอย่างนั้นแหละ
มันก็มีการ ทำเป็นสองเลนก่อน
แล้วก็ตัดผ่านพื้นที่เหล่านี้พอดี
นอกจากที่ดินบริเวณบายพาร์ทแล้ว

อาจมีปัญหาลักษณะเดียวกัน

บริเวณแหลมตุ๊กแก่ ตำบลรัศดา
ติดกับหมู่บ้านชาวประมง
การถมที่ดินป่าชายเลนและออกเอกสารสิทธิ์จนเกิดข้อพิพาทกับชาวบ้านนำไปสู่การเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบการออกเอกสารสิทธิ์ว่าเป็นไปอย่างถูกต้องด้วยหรือไม่
ดารินหวัฒนกุล ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน